เอาเอาอีกสักเด็กก็แล้วกันนะฮะ แต่คราวนี้เนี่ยอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยแหละแต่แม่ ค่ะ
อย่างนี้พ่อแม่รังแก่ฉันหรือเปล่ารักลูกต้องรักให้ถูกทางนะครับ
เพราะว่าแม่ของเด็กเนี่ยเขาโพสต์นะฮะโพสต์ความประทับใจ
ความปลื้มใจในความเก่งของลูกสาวนะฮะเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาให้ลูกทำอะไร
คือเด็กตัวนิดเดียว แขนนี่เล็กกว่าพวงมาลัยอีก ค่ะ ขับรถบรรทุกเลยใช่ไหมคะ?
รถใหญ่รถบรรทุกเลยฮะบนถนนใหญ่ถนนสายใหญ่ด้วยนะฮะสายหลักเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเนี่ยแล้วข้อความเนี่ยเขาระบุเอาไว้บอกว่าคนเก่งของแม่
เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยรับผิดชอบไหวไหมแล้วขับรถใหญ่ออกถนนใหญ่แบบนี้
ขนาดคนโตการตัดสินใจยังมีผิดพลาดนี่เด็ก จะขับระยะสั้นหรือระยะยาวก็ถือว่าอันตราย นี่ ในคลิปนะครับก็มีการเขียนอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ค่ะ
ถ้าทางต้นทางเนี่ยเห็นไหมฮะที่เขาลงคลิปเอาไว้แล้วมีข้อความบอก
ใจคักเด้อลูกสาวฉันเนี่ยหมายถึงลูกสาวฉันนี่ใจถึงจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายนะครับคนก็วิพากษ์วิจารณ์ บอกเฮ้ยอย่าง
นี่ถึงเพิ่งจะทำจักรยานยนต์ได้นะใบขับขี่ แล้วความพร้อมต่างนะสภาพ
ความพร้อมการตัดสินใจต่างๆเกิดไปเฉียวชนไปพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย
ยังไง อ่านี่ฮะ ก็ต้องฝากเตือนกันไว้นะ ค่ะเตือนผู้ปกครองด้วยครับ